พื้นที่ภาคใต้ตอนนี้เนี่ยมีการประกาศเตือนนะ
เรื่องของฝนตกหนักคลื่นลมแรงเรื่องของน้ำป่านะครับ
ลุงคนหนึ่งฮะขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็กำลังข้ามสะพาน
ปรากฏว่าเจอน้ำป่าซัดนะครับจนตกคลองนะฮะ
แต่ว่ายังดีที่เจ้าหน้าที่นั้นไปช่วยได้ทันนะครับไปดูภาพเหตุการณ์ขณะที่เกิดเหตุฮะ อ่าตอนนี้ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะอ่าขึ้นลูกยางได้แล้วตอนนี้เขากำลังดึงมาค่ะดึงดึงขึ้นไอ้ไอ้ ตายแล้ว ไอ้ ไอ้ ไอ้ ตอนนี้ลุดไปแล้วนะคะลุดไปแล้วลุดไปแล้วช่วย
นี่นะคะความหน้ากวกของน้ำปลานะมันแรงมากเลยนะแล้วครับแล้วก็คุณลุงตกลงไปไปคว้เกาะกิ่งไม้เอาไว้ได้ครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ช่วยกันพาตัวขึ้นฝั่ง
นครศรีธรรมราชช่วงนี้หลายพื้นที่นะครับเกิดน้ำท่วมฝนตกหนักครับ
เช่นเดียวกับจุดนี้คุณลุงอายุห้าสิบปีครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านสะพานข้ามคลองนะครับ
มาถึงกลางทางปรากฏว่าน้ำป่าอย่างที่เห็นคุณผู้ชมครับ
ซัดทั้งคนทั้งรถลงคลองนะฮะรถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไปกับน้ำนะฮะแต่ว่าคุณลุงนั้น
ใช่เกาะเอาไว้ได้จับกิ่งไม้เอาไว้นะครับ
ฝ่ายปกครองตำรวจกู้ภัยครับลงพื้นที่ในการช่วยเหลือนะฮะ
ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณ๑ชั่วโมงนะครับ
สามารถช่วยคุณลุงขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยต้องบอกว่างานนี้ไม่ง่ายเลย
เพราะว่าน้ำค่อนข้างแรงเลยนะครับนะครับแต่ว่าอย่างน้อยคนก็ปลอดภัยนะ
แต่ว่ารถเนี่ยในข่าวบอกว่าต้องรอให้นู่นน้ำลดก่อนนะครับ
แล้วค่อยหากันใหม่อีกทีนึงว่าอยู่ไหนความอันตรายและความรุนแรงของน้ำป่านะคะ
ก็น้ำสะสมแล้วก็ไหลบ่าลงมาแบบนี้ค่ะ